มาดูเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะมีสุนัขแห่งเมืองทิพย์ด้วยนะคะ
สุนัขแห่งเมืองทิพย์ ใช่ค่ะเจ้าโบ้เพราะว่าโอ้โหเขายกย่องให้เป็นสุนัขแห่งเมืองทิพย์
เพราะว่าเจ้าโบ้ตัวนี้เนี่ยนะแย่งซีนขโมยซีนนักศึกษาที่เขามีการแสดงกันอยู่เห็นไหมคะ
โบ้ไปขอบเวทีเห็นด้านหน้าไหมที่มีบันไดเจ้าโบ้เดินไปเขาบอกโบ้ลงมาโบ้ลงมา
ไม่ลง ไม่ยอมลงนักศึกษาเขาก็แสดงไปสิคะบนเวทีและช่วงแนะนำตัว แล้วนักศึกษาเขาอยู่สองฝั่ง โอ้โห
โบ้บอกว่าโบ้ขออยู่ตรงกลาง แล้วเด่นกว่าใครเพื่อน ขอด้วย ใช่
ไปอยู่ตรงกลางตรงนั้นเลยเขาก็เลยยกย่องเจ้าโบ้ว่าสุนัขแห่งเมืองทิพย์
โดดเด่นกว่าใครแย่งซีนทุกคนเลยนะคะ คือนักศึกษานาตยประดิษฐ์ราชภัฏพิรม
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์บุรีรำเขาแสดงกันอยู่กลางเวที แต่น้องๆเขาก็เล่นด้วยนะ
ใช่ค่ะตอนที่แสดงเจ้าโบ้ก็โชว์ตัวรอบนึงแล้วเดินมาด้านหน้า
พอเขาแนะนำตัวนักแสดงเขาแบ่งเป็นสองฝั่งนั่งกันแนะนำตัวกัน
เจ้าโบ้มาตรงกลางเลยทีนี้โดดเด่นเลยนะคะเรียกให้ลงก็ไม่ลงค่ะ

เชิญคณาจารย์นะคะด้านบนเวทีค่ะ
นี่นะคะคณาจารย์คณะกรรมการตัดสินนะคะ
ทั้งเจ็ดท่านบนเวทีนะคะ
รู้งานมากเลยนะคะพี่แอนค่ะ

ดูการดูการวางมือนะคะสุภาพมากค่ะ
สมแล้วค่ะ สมแล้วกับเป็นหมาสังกัดนาฏศิลป์นะคะ
นี่ค่ะ มารยาทต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
นี่ ค่ะ การประสาน มือ นะคะ มี ไขว้มือค่ะ โอ้ มีไขว้ มือ ด้วย

ดูโดสุนัขแห่งเมืองทิพย์นะคะ

สรุปคือโดดเด่นกว่าใครเขาเพื่อนเลยอะ แล้วอยู่ตรงกลางได้เป๊ะมาก
อยู่ตรงกลางเป๊ะ ท่านั่งสวยมือประสานกันอย่างงดงามพิธีกรก็ตลกมากนะ โอ้โห
เหมือนกับมาบล็อกกิ้งกับเขาด้วย โอ้ยโดดเด่นจริงๆลูก
นี่นะคะ นายสราวุธจรินรามอายุ ยี่สิบสอง ปี นักศึกษาปี สี่ เอกภูมิศาสตร์
เป็นคนถ่ายภาพแล้วก็โพสต์นะคะครับก็บอกว่าโอ้โหนี่ค่ะก็เจ้าโบ้เนี่ย
อายุหกปีเห็นมาตั้งแต่เรียนปีหนึ่งแล้วเป็นสุนัขขี้อ้อนมาก
นักศึกษาจะต้องแบบไปเข้าใกล้ก็ต้องไปเล่นไปอะไร
นักศึกษาทุกคนรู้จักนะคะคืนวันงานตัวนายสารวุฒิบอกว่า
เขาก็ไปถ่ายภาพในงานพอดีแล้วเห็นเจ้าโบ้กำลังขึ้นเวที
เขาก็เลยถ่ายภาพเอาไว้พิธีกรก็พยายามประกาศนะโบ้
ลงจากเวทีแต่กลายเป็นว่าโบ้ทำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วค่ะ
พิธีกรก็จะเรียกเจ้าบูโด มันมีสองชื่อ บูโด
ใช่ค่ะคือนั่งอย่างที่เห็นโดดเด่นแล้วนั่งอยู่นานอะ
นั่งอยู่เป็นนาทีโดดเด่นกว่าใครเขาเลย ตัดสินนะคะทั้งเจ็ดท่านบนเวที ก็นิ่งนิ่งเสร็จแล้วก็ยิ้ม
ครับยิ้มเหมือนรู้รู้งานนะครับครับยิ้มไปครับ
ตากล้องก็จะจะถ่ายเอาไว้ขณะตอนนั้นผมใช้คนละเลนผมก็ยังเปลี่ยนถ่ายน้องทันครับใช้สองเลนสลับกันถ่ายทัน ครับจนประมาณไม่ประมาณสัก
พักหนึ่งเขาน้องก็ลงมาเองใช่ จากที่เราเรียนมาเห็นโบ้มาท่านนานหรือยัง โอ้ตั้งแต่ปีหนึ่งครับแต่แต่ตอนนั้น

ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ไปอยู่ตึกยี่สิบสองตรงโดมเลยครับแล้วก็จะเดินเล่นแถวๆนี้ครับ ใช่ก็เดินเล่นเสร็จประมาณพักเที่ยงก็จะรู้ว่า อืม
แต่เจ้าโบ้นี่จะสนิทกับนักศึกษาทุกคนเลยใช่ไหม

ใช่นี่ครับก็เหมือนที่ว่าเราเรียกเมื่อกี้ก็มาเลยนะ
โบเอ้ยโบรู้ไหมเนี่ยดังมันดังใหญ่เลยเนี่ย
สัมภาษณ์ได้ไหมนี่ ฮะ
รู้ไหมเนี่ยดังใหญ่แล้วเนี่ยดังดังข้ามคืนเลยเนี่ย

แล้วก็เนี่ยน่ารักมากให้ทีมข่าวให้แบบนักศึกษารูปตัวรูปหัวนี่

คืออาจารย์นรมนอาจารย์ของมหาวิทยาลัยอะค่ะ
บอกว่าคือในมหาวิทยาลัยเนี่ยสุนัขจรจัดเยอะ

ก็เลยตั้งชื่อขึ้นมาว่าเจ้าโบ้
แต่บางคนจะเรียกว่าเจ้าบูโด
และทุกครั้งที่มีงานของมหาวิทยาลัย

คือมาแบบมาโชว์ตัวคือคงอยากแสดงกับเขาด้วยอะเนาะคือจะมาแบบให้เห็นตลอดนะคะ อันนี้เป็นหมาจรจัด
เขาอยู่แถวนี้อยู่แล้วค่ะเขาก็จะเดินเล่นแถวพอดีมันอาจจะเย็นด้วยมั้งคะมันก็เลยมานอนเล่นแต่เขามาตั้งแต่
งานแล้วตั้งแต่เด็กเตรียมสถานที่เด็กล้างเวทีล้างอะไรเขาก็จะมาแล้ววันซ้อมใหญ่เขาก็มาด้วย นั่นไงล่ะวันซ้อมใหญ่เจ้าโบ้ก็ไปเลยรู้คิว